คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เห็นภาพแล้วน่าเห็นใจมาก
คุณจอนนี่มือปราบตำรวจชื่อดังดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์
ไลฟ์ขณะที่นั่งอยู่ในรถแล้วก็ร้องไห้ตลอดเลย
ประเด็นคือขอทางหน่อย
เพราะว่าลูกสาวกับแม่ยายถูกรถชนอาการสาหัส
กำลังนั่งรถฉุกเฉินไปโรงพยาบาล
แล้วก็หวังว่าทั้งคู่จะอาการปลอดภัยเดี๋ยวไปดูตอนไลฟ์นะคะ คุณหมอเจ้าหน้าที่ช่วยผมเนี่ยนะ ลูกสาวผมใส่ท่อหายใจไป
รับให้ผมเนี่ยนะโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ ช่วยผมเนี่ย กำลังสิเข้าสว่างเปิดทางให้ผมเนี่ยนะพี่น้อง รถลูกสาวผม
นี่ค่ะจอนนี่มือปราบในตำรวจชื่อดังนะคะ
ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์

ใช่ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูข่าวก็จะรู้จักและจำได้แน่นอน
แล้วไลฟ์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวครึ่งชั่วโมงนะคะ
แม่ยายก็คือนางลำไพรศรีบุระ
ลูกสาวก็คือเด็กหญิงยมนพรศรีสมพงศ์
ประสบอุบัติเหตุค่ะถูกรถชนอาการสาหัสค่ะ
ก็คือรถที่คุณจอนนี่นั่งอยู่ด้านหน้า
รถฉุกเฉินก็อยู่ตามหลังมา

ทีนี้ค่ะก็ส่งที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ

อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เปิดทางให้หน่อย
ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยอำนวยความสะดวกให้

ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
นี่ค่ะตอนนี้รถของโรงพยาบาลอยู่ด้านหน้า

คือคนก็แชร์กันต่อนะคะ
ก็เฝ้าติดตามอาการความคืบหน้า
ว่าตกลงปลอดภัยหรือยังอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็มีการโพสต์ข้อความถึงลูกว่า

แม่ยายรักษาตัวที่โรงพยาบาลวารินนะคะ
คือแม่ยายเนี่ยอาการทรงแขนหักขาหัก ก็เป็นกำลังใจนะคะ
นี่ค่ะแล้วนี่คือภาพตอนที่กำลังนั่งอยู่แบบนี้
ลุ้นอาการของลูกสาวและแม่ยายนะคะ
ส่วนนี้คือลูกสาวน้องที่สาหัสนะฮะ ใช่ค่ะคือทางตำรวจสพพิบูลมังสาหารนะคะ
ลงพื้นที่ไปที่ถนนสะพือดอนใหญ่นะคะเป็นจุดเกิดเหตุ ครับ
นายอดิเรกฉิมทองคำอายุสามสิบสองชาวอุบลราชธานีเป็นคนขับ
บลราชธานีแม่ยายของคุณจอนนี่ค่ะ
ตัวนิดเดียวเอง ใช่ค่ะแล้วก็เจ็บหนักทั้งคู่นะคะ คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ครับ
รถกระบะเนี่ยเขาก็มุ่งหน้าจะไปอำเภอพิบูรมังสาหาร
ส่วนรถจักรยานยนต์ของแม่ยายและลูกสาวของจอนนี่เนี่ยค่ะ
ก็เหมือนกับว่ามาจากทางพิบูลมังสาหารจะไปอำเภอศรีเมืองใหม่
พอไปถึงจุดตรงนี้ที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ตัวแม่ยายก็คือท่านก็เลี้ยวรถไปทางขวา
จะเข้าจอนนี่ฟาร์มสเตย์ ครับ
ก็กลายเป็นว่าถูกรถกระบะคันนี้เฉียวชนนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
ตำรวจก็ต้องนำตัวคนขับรถกระบะมาสอบปากคำ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แต่ว่าวัดแล้วเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ
ไม่มีแอลกอฮอลในร่างกายก็ลงบันทึกประจำวัน
แล้วก็ดูสาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
แต่สำคัญมากก็คืออาการของคนเจ็บ
แม่ยายกับลูกสาวของคุณจอนนี่ค่ะก็ต้องเป็นกำลังใจ

แม่ยายของดาบจอนนี่นี่รู้สึกจะแขนขาหัก

แต่ลูกสาวเนี่ยหนักกว่า อาการหนัก
เพราะว่าน้องตัวตัวเล็กอะ อายุแค่ห้าขวบเท่านั้นนะ ห้าขวบเองค่ะ